เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนรู้จักกับอาจารย์ท่านนี้เป็นอย่างดี
คนที่ไปยืนอยู่หน้าประตูนรกมาแล้ว
ดรคาทาชินบัญชร
สวัสดีอาจารย์ครับ อาจารย์เคลียร์เรื่องนี้ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หมายความว่าในช่วงศาสตร์จีนของทุกปี
เขาจะมีการเปิดประตูนรก

ซึ่งวันนั้นเนี่ยเราได้รับเมตตาจากท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดเล่งเนยยี่ครับ
แล้วก็คณะสงฆ์จีนนิกาย
ให้เราไปร่วมในพิธีเปิดประตูนรก
จริงแล้วหลายวัดก็จะมีพิธีการเปิดประตูนรก
เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าช่วงศาสตร์จีน

จะเป็นช่วงเวลาที่ประตูนรกเปิด
โพธิสัตว์หรือพระกสิติคันโพธิสัตว์

อาจารย์บอกว่าให้ไปที่วัดทิพยาวารี

องค์ตีจังอ้วงเนี่ยจะมีมหาปณิธาน

องค์ตีจ้างหวางหรือว่าตีจังอ้วง
มีมหาปณิธานว่า ทั้งหมดช่อชะกามาจรภพ
หมายถึงว่าหกสัตว์นรกเปรตอสุรกายโลกมนุษย์พรหมเทพทั้งหลาย

เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ตีจ้างหวางก็เลยลงไป

ลงไปในอบายภูมิ
ใครที่ตกทุกข์ได้ยากก็จะมีคาทา

แล้วกำไร อี เอ็ม เดี๋ยวนี้

จะไปเป็นโซ่ตวนไม่ได้โซ่ตวนไม่ทันสมัย

กำไรอีเอ็มที่ติดอยู่กับสัตว์นรกเปรตอสุรกายทั้งหลาย
คือที่อยู่ในอบายภูมิก็จะหลุดออกมา
หลุดออกมาเสร็จปั๊บตีจ้างหวางจะถือดวงไฟอยู่ ครับ
ดวงไฟนี้จะ พา วิญญาณ

ขึ้นไปบนโลกมนุษย์ รับ ส่วนบุญส่วนกุศลที่พวกเรามนุษย์ทั้งหลายได้ทำ อืมครับ
บ้านใครที่ญาติขึ้นมาเขาก็จะไปเยี่ยมญาติที่บ้าน ครับ
เพราะฉะนั้นชาวจีนศาสตร์จีนเขาก็จะตั้งโต๊ะ ไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษ ครับ
และก็ให้กับเพื่อนด้วย
เพราะฉะนั้นเดือนนี้คนจีนก็ถือว่าเป็นเดือนผีเป็นเดือนที่นรกเปิด
อาจารย์ครับถามถึงเรื่องของวิกฤตโควิดแบบนี้กับพิธีการในการไหว้ศาสตร์จีน

วิธีการง่ายอยู่แล้วอันนี้ดีกว่าจริงศาสตร์จีนเนี่ยดีกว่า
เพราะว่าอย่างเชงเม้งเราต้องไปไหว้ที่ บรรพบุรุษ ที่ห่วงซุ้ย
แต่จากศาสตร์จีนตุดจีนเนี่ยเราไหว้ที่บ้าน
เดี๋ยวนี้ทำกับข้าวอาจจะไม่ต้องทำเอง
หรือถ้าเรากังวลที่จะต้องต้องออกไปข้างนอก ครับ

ราคา สอง อร่อยไหม สาม ครับ อ่าฮะ

ภาพของอาหาร นะ ที่สำคัญ
และสี่ความหมายที่ดีของอาหาร
เพราะฉะนั้นถ้าสี่อย่างนี้เนี่ย
เราจัดอยู่ที่บ้าน
แล้วก็เช้าไหว้พระคือไหว้เจ้า
ตีจูเอี๊ยะหิ้งพระ
สายเราก็จัดอาหารมงคล

คือต้องเป็นอาหารที่ปรุงสุกด้วยนะฮะ
แล้วก็อาจจะเป็นอาหารที่บรรพบุรุษเคยชอบ
หัวใจของศาสตร์จีนจริงแล้วเนี่ย
คือการแสดงความกตัญญู
ต่อรู้คุณต่อผู้ล่วงลับไปแล้วแล้ว ก็ผู้ที่ยังอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นศาสตร์จีนเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข
แล้วก็มีความสบายใจ
แล้วก็ฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันครับ